ที่จังหวัดเลยเนี่ยนะคะฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน
มีเหตุการณ์ดินที่อยู่บนภูเขาสไลด์ลงมาค่ะ

นี่ค่ะดินสไลด์ที่เขาเตือนกันอันตรายมันเป็นแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอันนี้คือองค์การบริหารส่วนตำบลเซี่ยว
อยู่ที่จังหวัดเลยนะคะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเขาอยู่ตรงนั้น
คือถอยออกมาได้ทันเพราะเขาสังเกตเห็นดินมันเริ่ม
มันเริ่มไหลลงมาแล้วแต่ว่าโชคดีที่ตรงจุดนั้นเนี่ย
ไม่มีใครอยู่แล้วก็เลยไม่ได้รับอันตราย
ถ่ายภาพเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้นะคะ ปลัดส้มหรือว่าคุณอธิชาอธิสุมงคล
หลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเซี่ยวบอกว่าเจ้าหน้าที่เวรเป็นคนถ่ายเอาไว้
นะคะดินมันร่วงลงมาบ้างแล้วแล้วจู่ดินก็สไลด์ลงมาหนักเลย
อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะลงมาโค้นเสาไฟไปสองต้น
ได้รับความเสียหายนะคะก็ประเมินแล้วเป็นเงินสี่แสนบาท
ก็จะต้องซ่อมทั้งหม้อแปลงไฟฟ้าแล้วก็เสาไฟฟ้าด้วยค่ะ
ที่จังหวัดเลยเนี่ยฝนตกหนักตลอดทั้งวัน
ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ตอนเช้าค่ะ
เพราะฉะนั้นสภาพก็เลยเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
น้ำเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วค่ะพระในวัดก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
พระเนรกว่าหนึ่งร้อยรูปก็ไม่สามารถออกไปบิณฑบาตได้
ชาวบ้านต้องนำอาหารใส่เรือแล้วก็ให้เนรมารับเข้าไปแบบนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะภาวะน้ำท่วมนะคะท่านก็ไม่สามารถมาบิณฑบาตได้
กลางหมู่บ้านเลยคุณผู้ชมที่อำเภอประคำ
นี่น้ำป่านะคะไหลมานะคะ รวดเร็วแบบตั้งตัวไม่ทัน
ชาวบ้านห้าสิบหลังคาเรือนค่ะเจอกระแส น้ำซัด เครื่องใช้ไฟฟ้าน้ำมาแต่ไหน ก่อน
ล้มเสียหายข้าวของกระจายเกลื่อนรถวิ่งผ่านเนี่ย

เนี่ยค่ะไปไม่ได้น้ำป่ามาแรงคุณผู้ชม
ผ่ากลางหมู่บ้านเลยก็ต้องช่วยกันวางกระสอบทราย
ขนย้ายข้าวของนะเจ้าหน้าที่ไปช่วยค่ะ
ช่วยกันขนขึ้นที่สูงเขาบอกจู่ก็มาเลยค่ะ
ผ่ากลางหมู่บ้านร้านคงร้านค้าตั้งตัวไม่ทัน
แล้วเขาบอกว่าครั้งนี้น่ากลัวมากจริงที่ผ่านมายังไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะคะ
หลายคนก็พอขนไม่ทันก็ตกอยู่ในสภาพนี้ค่ะ

ก็ต้องไปเหมือนกันเพราะน้ำมานี่คือฝูงควายค่ะคุณผู้ชม

กว่าร้อยตัวมันอบพยพกลางน้ำป่าที่ไหลมาท่วมไร่ของชาวบ้าน
เนี่ยค่ะก็ต้องไปเหมือนกันอยู่ไม่ได้
เจอน้ำป่านะคะมาอยู่ในที่ที่มันเคยอยู่อบพยพเหมือนกัน
ร้อยกว่าตัวนะคะยังไม่มีรายละเอียดนะคะว่าจะไปที่ไหนยังไง
แต่ว่าตรงจุดที่เคยอยู่ก็อยู่ไม่ได้ค่ะ
ในโลกออนไลน์ก็มีคนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจ
ขอให้ควายทุกตัวปลอดภัยและให้กำลังใจเจ้าของควายด้วยค่ะ
เพราะอพยพควายร้อยตัวไม่ใช่เรื่องเล็ก

นี่ก็เป็นคำอวยพรที่โลกออนไลน์เขาก็ส่งกำลังใจให้ค่ะ
ไปต่ออีกที่หนึ่งนะคะที่ชัยภูมิ
ชัยภูมิเจอเป็นรอบสองแล้วคุณณัฐพงศ์
โอ้โหอ่านบ่อยมากปีนี้ สภาพแบบเนี้ยเออ
นี่รอบสองตั้งแต่ตอนค่ำของเมื่อวันที่หนึ่งอะค่ะครับ
ที่เจอน้ำแบบนี้แล้วตอนนี้ยังตกหนัก
ไม่ต้องถามค่ะว่าเดือดร้อนแค่ไหนนะคะ
ราชการหลายแห่งก็อยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ
ถนนหน้าโรงพยาบาลชัยภูมิน้ำท่วมนะคะ
ญาติผู้ป่วยผู้ป่วยเองก็ต้องเดินเดินเข้าออกโรงพยาบาลชัยภูมิเนี่ย
ต้องใช้สะพานไม้แบบนี้ค่ะ ลำบากจริงๆนะคะ ครับ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็ต้องนำคนป่วย
ขึ้นรถเข็นเข้าไปในโรงพยาบาลแบบนี้ค่ะ

พื้นที่เขตเทศบาลเมืองชายภูมิเนี่ยถูกท่วมกว่า สองหมื่น ครัวเรือนนะคะ
ก็มีการประกาศเป็นเขตภัยพิบัติน้ำท่วมแล้ว เจ็ด อำเภอสำหรับชัยภูมินะคะ

เพชรบูรณ์นี่ก็ขาประ จำเลยนะคะ เป็นยัง ไงบ้างครับ
รุนแรงสุดในรอบสิบปีค่ะในในคราวนี้นะคะ
ที่อำเภอหล่มศักดิ์เจอน้ำเอ่อท่วมตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเย็น

คือเขาบอกโรงเรียนปิดไปหลายแห่งแล้วค่ะนะคะ
ชาวบ้านเองก็เป็นพันหลังคาเรือนค่ะ
ระดับน้ำสูงตั้งแต่ห้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตร
ตอนนี้ทางเทศบาลฝ่ายปกครองกู้ภัยอบต.
ก็ต้องไปช่วยประชาชนที่ติดอยู่ในบ้านนะคะ
เพราะว่าฝนยังตกอย่างต่อเนื่องมวลน้ำก็เพิ่มขึ้น
แล้วก็มันยังมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ